เชื่อว่าเช้านี้ก็คงมีหลายพื้นที่หลายจังหวัดหลายหน่วยงานทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ
ซึ่งจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนั้นก็ถือว่า
เป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
แล้วก็มีมากกว่า สี่ ล้านคนค่ะที่ร่วมมาเป็นจิตอาสาในโครงการ

ซึ่งเป็นหนึ่งในพระราชบายในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
โครงการนี้ทำให้ประชาชนคนไทยเกิดความรักความสามัคคี
และการทำเพื่อส่วนรวมติดตามจากรายงานค่ะ
เราทำความดีด้วยหัวใจประโยคที่คุ้นหูคนไทยตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
เหตุการณ์ในประเทศไทยทำให้เกิดพลังของจิตอาสา
ขับเคลื่อนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติอย่างชัดเจน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ซึ่งทุกหัวใจของคนไทยเปลี่ยนไปด้วยความเสียสละและมุ่งมั่นทำความดี
เช่นเดียวกับสุบัยตะจันละออที่ตั้งใจทำความดีถวายในหลวง
และภูมิใจมากที่ได้เป็นจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
รู้สึกขอบคุณกับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาขึ้นทำให้คนนับล้านล้านเข้ามามีส่วนร่วมในการทำความดีร่วมกัน ตั้งใจเพื่อจะมาทำเพื่อท่าน ตั้งใจที่จะมาทำเพื่อท่านคือว่า จะลงโคลนลงเลนอะไรไม่มีเลย แล้วก็เพื่อนจิตอาสาเรานี่ไม่มีการเอาเปรียบนะ เสมอภาพทุกคน เปื้อนก็เปื้อนด้วยกัน สบายก็สบายด้วยกัน ยามพักก็พักพร้อมกัน
ดีมากเลยสามารถเอาคนที่หลายแสน
จะว่าหลายแสนก็ได้นะมารวมกันมาเจอกัน
แล้วก็ทำกิจกรรมนี้ ร่วมกัน
ด้วยจุดเริ่มต้นเล็กจากพระราชบาย

ที่ให้โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
เริ่มจากบ้านไปสู่ชุมชนขยายในระดับจังหวัด
ปัจจุบันครอบคลุมครบทั่วทั้งประเทศ
มีสมาชิกกว่า สี่ ล้านคน
โดยเหตุการณ์ให้ความช่วยเหลือนักฟุตบอลเยาวชน
และผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าอาคาเดมี่ สิบสาม ชีวิต
นอกจากจะทำให้คนไทยได้เห็นมิตรภาพจากนานาชาติ
และความร่วมมือร่วมใจคนไทยด้วยกันเองแล้ว
ยังเกิดคราบน้ำตาแห่งความทราบซึ้งที่โลกต้องจดจำ
ขณะเดียวกันจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ยังเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่คอยให้การสนับสนุน

ที่กี่สิบนี่มาเราภูมิใจว่าท่านอะ
ใช้ลูกน้องท่านไป เอาพวกทีมหมูป่าออกมา
ประชาชนดีใจทั้งทั่วประเทศเลยด้วยความบารมีของท่าน
เนี่ยประชาชนรู้สึกซึ้งน้ำใจของท่านมากเลย
ที่ท่าน ให้พวกนิสไปเอาพวกหมูป่าออกมาเนี่ย นะ
ยายก็ไปนะ ไปวันที่ยี่สิบห้า
ไปที่เชียงรายอะไปยี่สิบห้ากับยี่สิบแปด

ที่นี่มาสวดมนต์ยายก็ไปสามวัน
ตอนนั้นไปขี้ดินเยอะแยะเลยโอ้โห เป็นหวัดมึงน่ะ

กะไปจะไปช่วยเขาหั่นผักหั่นแจกของ
โดยเฉพาะกลุ่มเด็กเยาวชนและคนรุ่นใหม่ต่างตื่นตัว
เช่นเดียวกับจิตอาสาวัยจิ๋วเด็กชายคุณปลื้มสุวรรณะอายุ สิบเอ็ด ปี
ตั้งใจสมัครเป็นจิตอาสาเพราะอยากเป็นพลเมืองดี
และมุ่งทำความดีให้สังคม
ก็ชวนเขาค่ะชวนค่ะว่า น้องปลื้มเราไปสมัครเป็นจิตอาสา
ช่วยเหลือประเทศชาติดีกว่า เราอาจจะไม่มีสิ่งของมากมายที่ไปสนับสนุน
แต่เราเอาตัวเราเป็นจิตอาสา
จะได้ทำความดีแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้หลายอย่าง
เราได้ไปทำประโยชน์ให้แก่สังคมหลาย ๆ อย่างครับ
หวกสีฟ้ากับผ้าพันคอสีเหลืองคือสัญลักษณ์แสดงตัวตนของเหล่าจิตอาสา
ที่ไม่เพียงแค่ความภาคภูมิใจ
แต่พวกเขาเหล่านี้ยังตระหนักถึงการเป็นพลเมืองดี
และมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเสียสละ
ที่จะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืนด้วย